คุณผู้ชมคะข่าวนี้ฟังดีนะมันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเล่าเผินดูเหมือนไม่มีอะไร
เป็นเหตุสลดใจชายสติไม่สมประกอบ
ตกลงไปในคลองพดุงกรุงเกษมย่านหัวลำโพงจมน้ำเสียชีวิต
กู้ภัยเอ่ยนักประดาน้ำเอ่ยลงไปช่วยงมศพ
คือตอนที่พลเมืองดีไปแจ้งกับกู้ภัยเนี่ยสักประมาณสองทุ่มเสร็จ
แต่สุดท้ายนำร่างไร้วิญญาณของชายสติไม่สมประกอบเนี่ย
ขึ้นมาได้เกือบสี่ทุ่มนะคะ

แล้วตอนวัยรุ่นบอกเสร็จแล้วเนี่ยพี่ได้ยินเสียงคนตกน้ำไหมหรือว่า

แล้วหลังจากนั้นพี่ทำอะไรต่อฮะ
โดดลงถอดเสื้อผ้าโดดลงไปดูเลยครับ

ลงไป ประมาณสิบกว่านาทีเนี่ยครับ

ครับผม
คุณผู้ชายเสื้อเหลืองที่บอกเล่าให้ทีมข่าวเราฟังก็คือ
คุณผู้ชายเสื้อเหลืองที่บอกเล่าให้ทีมข่าวเราฟังก็คือ

สุดมือเนี่ยเหมือนกันครับ

ตัวของผู้ที่เสียชีวิตไปเทียบกับประกาศคนหายของมูลนิธิกระจกเงา

เป็นคนเดียวกันกับมูลนิธิกระจกเงา

ซึ่งเป็นผู้ป่วยออทิสติกที่หายตัวออกจากบ้าน
จากอำเภอเบตงจังหวัดยาลาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เดี๋ยวต้องรอร้อยเวรเจ้าของสำนวนคดีของสนพระพลาชัยเนี่ย

คือเขามีการประกาศตามหาคนหายมาก่อน
ถ้าเกิดว่าใช่เนี่ยก็เป็นชาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะ ค่ะ